คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันนะฮะ

จากที่คุณบุ๋มบรรนัดดาเขามีการโพสต์
เหลือบชั่วในวงการบันเทิงต้องเข้าคุกพร้อมแคปชั่นว่างานนี้ขอเอาชีวิตเข้าแลก
ก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนคุณบุ๋มอัปเดตล่าสุดว่าสิ่งที่โพสต์ไปเนี่ยสุดท้ายตำรวจสามารถจับโมเดลลิ่งได้ที่ไปทำอนาจารเด็กแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนในวงการบันเทิงมากมายหลายคนทีเดียวนะเขาทำอะไรเดี๋ยวจะบอกนะฮะหลังจากที่คุณบุ๋มโพสต์ไปล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่นำหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาไปจับกลุ่มโมเดลลิ่งคนนี้ในพงษ์หรือว่าพงศักดิ์

ยินยอมหรือไม่ก็ตามและยินยอมให้เด็กประพฤติตัวที่ไม่สมควรพร้อมยึดของกลางสิบรายการมีอะไรบ้างมือถือสี่เครื่องคอมพิวเตอร์สองชุดนะแล้วก็จากการตรวจสอบในมือถือไปพบภาพอาณาจารย์ของเด็กสาววัยรุ่นนั่นไงจำนวนหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะคอมพิวเตอร์ส่งไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวดูว่าข้าง
ตำรวจเขาได้มีการรับแจ้งจากเจ้าทุกข์มากมายมีผู้ปกครองคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกสาวเขาได้ถูกในพงษ์เนี่ยนำตัวไปแคสแต่มีการทำอนาจารนะฮะคุณแม่มาแจ้งความตำรวจก็เลยสืบจนรวบรวมหลักฐานได้แล้วก็ขอหมายจับในวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะฮะในพงษ์เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้คุณผู้ชมเขาเปิดเป็นโมเดลลิ่งใช่ไหมนะฮะแล้ว
ก็จะมีการเชิญชวนเด็กสาววัยรุ่นหน้าตาดีไปดูตัวแล้วก็เทสหน้ากล้องส่งเข้าประกวดตามงานต่างๆที่กิจกรรมที่วัยรุ่นเขาชอบเพื่อปูทางเข้าไปสู่วงการบันเทิงเป็นนักร้องนักแสดงอะไรก็ตามทีเด็กสาววัยรุ่นหลายคนหลงเชื่อสนใจไปเทสหน้ากล้อง ระหว่างการเทสหน้ากล้องก็จะมีเด็กคนนั้นกับนายพงษ์คนนี้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง นายพงษ์ก็อะหนูถอดสิหนูลองชุดนี้สิระหว่างที่ลองเด็กก็จะมีการถอดเสื้อผ้าออกนายพงษ์แอบตั้งกล้องแล้ว

เป็นตัวนักแสดงในละครอะไรแบบนี้นะครับต้องระวังหน่อยนะครับ